เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรที่หาดเจ้าสำรานที่เพชรชบุรี
นักท่องเที่ยวเขาก็จะตกใจว่าเฮ้ยทำไมปลาเนี่ยมันมาอยู่เต็มไปหมดเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นคนในพื้นที่เดี๋ยวเขามีค่ะเขาจะบอกว่าเพราะอะไรค่ะ

ระวังนะ

เฮ้ยมันถึงแล้วนี่วะ

เนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมเยอะไหม

นี่แหละเกิดขึ้นที่หาดเจ้าสำรานที่เพชรชบุรี

แต่จริงมันเป็นปรากฏการณ์แบบนี้มาสองวันแล้ว
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเอาอวนมาลากปลาขึ้นมา
นักท่องเที่ยวมาเห็นแบบนี้นะตอนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็ลงติ๊กต๊อก
คนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ยนี่ปลามันต้องการจะบอกอะไร
เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าระวังเลยนะปลามันบอกแบบนี้
หลังจากนี้ซึนามิจะมาเอาบางคนก็จะบอกว่าเอามันเป็นล้างไม่ดีหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะถ้าเกิดเป็นคนในพื้นที่เองนะคุณผู้ชม
เขาจะบอกว่าเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เรียกว่าน้ำทะเลเบียดหรือว่าน้ำกัน
มันคืออะไรล่ะมันคือเมื่อน้ำจืดไหลลงทะเลแบบเร็ว
แล้วน้ำจืดไหลลงทะเลในปริมาณมากพวกสัตว์ทะเลพวกนี้
ปลาน่ะมันปรับตัวไม่ทันทีนี้มันก็เลยน็อกน้ำ
แล้วลอยตัวขึ้นมาผิวน้ำก็เข้าฝั่ง
โอ้โหนี่ไงตอนมันลอยขึ้นมา ใช่ค่ะเยอะมากเลยนะ

และปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ

ฝนตกหนักในพื้นที่แบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วมันจะเกิดการปรากฏการณ์แบบนี้

แล้วหลังจากนั้นก็กลับสู่ภาวะปกติ
ซึ่งมีคนไปถามด้วย
เมื่อกี้พี่เบิร์ตก็ถามว่าปลานี้มันคือปลาอะไร ปลาอะไร

เขาบอกว่าปลาเป็ดเนี่ยมันยังไม่ตายนะ
มีคนไปถามด้วยว่ามันเน่าแล้วหรือว่ามันยังเป็นอยู่
เขาบอกปกติเวลาที่เอาไปใช้เอาจะไปสับเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงปลา เออเขาก็เลยเรียกปลาเป็ดนะคะ เลี้ยงปลาเป็ด
คือมันจะเกิดขึ้นทุกปีแหละตามชายหาดต่างในจังหวัดเพชรชบุรี
ปรากฏการณ์นี้ปรากฏการณ์น้ำเบียด
แล้วปลานี้สมมุติมันตายแล้วก็เอามากินได้ปกติ